การันตีความสามารถของพิธีกรสุดฮาเป๊ะปังจริง
สำหรับปีนี้ต้องยกให้เธอสำหรับเป๊กกี้ศรีธัญญานั่นเองที่บอกว่า
มีคนการันตีโดยใครคอลัมนิตชื่อดังของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
แจ๋วริมจอนั่นเองเขาบอกเลยว่าเป๊กกี้ศรีธัญญาเอาอยู่ทุกงานค่ะ
คือเอาจริงพี่เป๊กเนี่ยสายฮาสายซึ้งดราม่าทุกอย่างมาครบนะคะ

นี่แหละค่ะอย่างเป๊กกี้ศรีธัญญาพิธีกรสุดฮอตจากรายการ
ร้องได้ให้ล้านทางไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
ติดธรรมเนียบลำดับต้นแน่นอนเลย
ล่าสุดนี่แหละแจ๋วริมจอคอลัมนิตชื่อดังตำนานแห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
หยิบเอาคำชื่นชมของแฟนคลับตัวยงที่พูดถึงความสามารถของเป๊กกี้
โดยเฉพาะในเรื่องของบทบาทการเป็นพิธีกรร่วมในรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เชื่อว่าหลายคนคงได้ติดตามกันอยู่ตลอดนะคะกับรายการนี้
พี่เป๊กกี้ค่ะใช้ทั้งมุกฮามุกตลก
ช่วยลดความกดดันให้กับผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ให้กำลังใจด้วย
ซึ่งแน่นอนว่าความสำเร็จของผู้เข้าแข่งขันส่วนหนึ่งค่ะมาจากสาวเป๊กกี้นี่แหละ
ก็ทำเอาเป๊กกี้พี่เป๊กกี้ของเราอ่านปุ๊บเจอคอลัมน์สุดโปรดของเธอ
คอลัมป์แจ๋วริมจอ แล้วปิดหน้าแบบนี้เลยเหรอต้องอย่างนี้ใช่ไหม
พี่เป๊กเขาบอกว่าเขาอ่านมาตั้งแต่เด็กเขาชอบมาตลอด
แล้วก็มาวันหนึ่งจู่ได้กลายเป็นคนที่คุณแจ๋วริมจอเนี่ยเขียนลงไปเขียนถึง
ดีใจมากเลยค่ะก็เนื้อหาที่เขียนถึงก็แจ๋วมาก
นั่นคือสิ่งที่เธอตั้งใจทำมาโดยตลอดนั่นเอง
เป๊กบอกว่าทำงานเต็มที่สมกับโอกาสที่ได้รับ
แล้วก็ช่วยเหลือคนที่ตกอยู่ในภาวะลำบากคนแบบเธอที่เธอเคยเป็นนั่นเองนะคะ
อดคุณแจ๋วริมจอไปบอกว่าปลจริงแล้วเธอสวยมากนะ
แต่ความสวยมันลึกไปหน่อยพร้อมกับขอบคุณพี่บุ๋มบิ๋มสามโทนไปด้วย
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนั่นเองค่ะเป็นการสร้างพื้นที่
ให้พี่เป๊กกี้เนี่ยได้ยืนอย่างมีเกียรติ จริง ๆ คนเก่งแบบนี้ยืนตรงไหนก็มีเกียรติทุกที่แหละพี่เป๊กกี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่เป๊กกี้เป็นคนน่ารักแล้วก็ค่อนข้างถ่อมตัวแล้วก็ friendly กับทุกคนด้วย ใช่ค่ะ